สวัสดีค่ะ หากจะพูดถึงภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ค่ะ ก็มีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันอยู่ตลอดเลยนะคะ
อย่างเรื่องล่าสุดค่ะก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์นั่นเอง
ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล เป็นภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีทีเดียวค่ะ
และวันนี้ขวัญก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับสองนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
ต้องขอต้อนรับคุณมัดหมี่พินดาวแล้วก็คุณเต้ยพงศกรค่ะ

ได้ข่าวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ มีการถ่ายทำเสร็จสิ้นกันมาตั้งนานและมาเป็นเวลากี่ปีแล้วคะ

ปีกว่า และทีนี้ค่ะการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้เราฟังหน่อย ถึงมันจะนานแล้วก็ตามเนาะแต่ว่าช่วยแบบรื้อฟื้นความทรงจำหน่อย

ค่ะ ร้อนมากแล้วก็เป็นการถ่ายทำที่นานมาก แล้วก็ รายละเอียดสูงมาก เพราะว่าการถ่ายภาพยนตร์เราต้องจัดแสงนานพอสมควร อืม
แต่ละฉากนี้ก็ประมาณกับสามชั่วโมงได้จัดแสง เราต้องอดทนรอ
ซึ่งเป็นงานละเอียดแน่นอนเพราะว่าเป็นผลงานการกำกับของท่าน

มาก่อนไหมคะ ไม่เคยเลยครับไม่ไม่

เราเองก็เคยดูเรื่องสุริโยไทยด้วย
ตอนเด็กๆ แล้วก็มาดูเรื่องพระนเรศวรอีก
แล้วคราวนี้มาเจอเรื่องแรกต้องเจอกับผู้กำกับท่านมุ้ยเลย
เป็นระดับอาจารย์ของผู้กำกับหลาย ๆ คน
ใช่ครับ รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจ อืม

แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า
ม้า ทำกับข้าวเอ่อ โอ้ โหเป็นหญิง

นะคะ ไกวเปไหมมือนึงถือดาบอุ้มลูกอะไรอย่างนี้ไหมยังยังไม่ขนาดนั้นใช่ไหม ร้องเพลงฉ่อย

และที่สำคัญมาร่วมงานกับถ้ำนุ้ยทั้งสองคนเป็นครั้งแรก

เล่าให้ฟังหน่อยว่าตัวละครนี้มันต้องสื่อสารยังไง
ต้องเอ่อแสดงออกมายังไงบ้าง
บุคลิกภายนอกนี้ก็ต้องเก่งดาบเก่งมวย
เก่งพายเรือ คัดท้ายเรือด้วยเป็นชายชาตรี อกสามศอก

ใช่ต้อง ขี่ม้าเป็นด้วย ค่ะ
ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยท่านมวยก็ได้ให้มาฝึก

แล้วก็มีร้องเพลงด้วย
โอ้โห แม่ขวัญจิต อ่า
ใช่ครับผมก็มีเป่าคุยด้วย

ใช่ แล้วตัวพันท้ายเองก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ นะคะ

แล้วก็ยึดมั่นในกฎมนเทียนบาน

รักที่บริสุทธิ์ระหว่างศิลป์กับนวล ครับ

น้ำตา
แสงใต้ ดื่ม
ใจ พี่รัก
วระบม

ไปจากหมู่

ทำงานร่วมกับท่านนี้คือเป็นผู้กำกับที่มือ
แล้วอีกอย่างคือเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันได้ครบทุกรส
เลยจริงๆคนที่ไปดูเนี่ยคือในอย่างความรักเนี่ย
ก็จะได้ความรักครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความรักของ
หรือว่าต่อเป็นความ
เพื่อนหนุ่มสาวให้เพื่อนด้วยนะคะ
เพื่อนแล้วก็ความรักที่เป็น
ครบหมดเลยค่ะ เพื่อนฝูง

แล้วก็ได้เห็นถึงประเพณีเก่าแก่ของเราว่ามันเริ่มมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักเนี่ย

มีแอคชั่น มีดราม่า มีเลิฟซีน โรแมนติก
มี comedy ด้วยแทรก comedy เข้าไปตลกตล
หายเครียดแล้วก็เป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ที่
ให้ความรู้พอสมควรเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
ผมคิดว่าถ้าใครไปดูมันก็คุ้มมากๆ

อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ขวัญอยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยนะคะ

เราก็รู้อยู่แล้วแหละ แล้วอีกสิ่งหนึ่งค่ะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมให้เชิญชวนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
อยากจะให้เชิญชวนหน่อยว่ามีความสำคัญยังไงทำไมต้องดูมันควรค่า
กันดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็พันท้ายนรสิงห์

ก็กำกับโดยท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับ

ที่คนไทยส่วนใหญ่อาจจะลืมไป
เรื่องของกฎระเบียบบ้านเมืองความซื่อสัตว์ความจริงจัง

ซึ่งคนสมัยก่อนเขาจริงจังมากแค่ไหน
เขาสามารถยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อรักษาเกียรติตัวเอง
รักษากฎระเบียบของบ้านเมืองแล้วก็รักษากษัตริย์ที่ตนรัก
แล้วก็ถ่ายทอดให้เห็นถึงความรักระหว่างกษัตริย์กับประชาชน
ความรักระหว่างคู่บ่าวสาวที่มีรักบริสุทธิ์
แล้วก็ความรักระหว่างเพื่อนแล้วก็ความรักระหว่างแม่กับลูก

แล้วก็ยังถ่ายทอดของเรื่องประเพณีไทย
ยิบย่อยๆที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้
แม้กระทั่งการทำขนมไทยของเท้าทองกีบม้าเนาะอย่างที่ทัพทีมทำในเรื่อง
ถ่ายทอดเยอะมากเลยครับยังไงก็พลาดไม่ได้ครับผม
คิดว่า ลงทุน ไม่น้อยเลยครับกับ
นักแสดงมากมายคุ้มมาก ๆ เลย
ขอบคุณครับ
มิสเตอร์
พี่สิงห์